คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราต่อกันที่ข่าวนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวภาพขึ้นวอลมาเลยละกันนะ
เพราะว่าอยากจะแชร์ข่าวนี้มากๆเลยค่ะอาตุ๋ยพุทธชาติกลับบ้านที่ลำปางไม่ได้คุณผู้ชมค่ะ
เออแต่ไม่เป็นไรนะมีบ้านอีกหลังนึงที่ชนบุรีคุณผู้ชมค่ะ
บ้านอีกหลังหนึ่งในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์คุณผู้ชมก็อาตู่นะคะก็เลยไปที่บ้านที่ชลบุรีแทน
อาตุ๋ยเนี่ยเล่าว่าให้ให้ฟังว่าคนในชุมชนเนี่ยช่วยกันทั้งรณรงค์ทั้งให้ความรู้ชาวบ้าน
แล้วก็ตอนนี้ค่ะยังไม่พบคนติดเชื้อที่โควิดโควิดสิบเก้านะคะ
ซึ่งเป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากเลยล่ะค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงหน่อยเนาะ
คือพอเราอยู่บ้านเราก็จะได้ทราบว่าในท้องถิ่นของเราเนี่ย
เขามีการดูแลเรื่องการแพร่กระจายเชื้อโควิดอย่างเคร่งครัดมาก
เข้าไปซื้อของในตลาดสดก็มีตรวจอุณหภูมิแล้วก็ทำช่องไปสามช่อง
แล้วก็พ่อค้าแม่ขายก็ติดหน้ากากกันอย่างเงี้ยแล้วก็เว้นระยะซึ่งมันดี
มันไม่มีวัคซีนก็จริงแต่ว่าความร่วมแรงร่วมใจ
และใจที่ช่วยกันแล้วคำนึงถึงส่วนรวมถึงคนที่เรารัก
ถึงประเทศชาติที่เราทำกันอยู่ตอนนี้

อันนี้มันยิ่งกว่ายาดียิ่งกว่าวัคซีนใด
ก็ยอมรับเลยว่าตอนนี้เบื่อกับการอยู่และ

งานนี้นะคะเลยก็ต้องแล้วแต่รัฐบาลอนุมัตินะคะ
แล้วพร้อมจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดค่ะ
ถ้าเอาความรู้สึกเบื้องต้นทุกคนเป็น

สิ่งที่พวกเราทำคือทำตามอย่างเคร่งครัด
เวลาที่พวกเราต้องทนเนี่ยมันก็จะสั้นลงถูกไหมคะ

แล้วเราเห็นประเทศที่แบบว่าเราว่าเขาเจ๋งเขาอะไรอะ
เวลานี้อยู่กันอย่างแบบลำบากเลยอะ
กลัวเลยแล้วคนไข้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย

เราทำได้ขนาดนี้เราก็ต้องทำกันต่อไป
ใช่เราทำได้มาถึงขนาดนี้แล้วก็ทำต่อไปนะคะ